กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
คุณผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับเพราะว่าเป็นวินาทีที่ครอบครัวของพ่อเวทจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามพิชิตเงินล้านในวันนี้สี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
วันนี้เอาใจช่วยนะครับพร้อมไหมครับพ่อ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญพ่อเวทมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
พ่อครับคำถามของเราเนี่ยนะครับอาจจะปรับปรุงเพิ่มเติมจากเดิมเล็กน้อย
เพื่อให้เข้าใกล้กับความสามารถของทุกครอบครัวที่มามากขึ้น
ลุ้นมากขึ้นสนุกมากขึ้นอาจจะมีตัวเลือกบ้างไม่มีบ้างนะครับ
ตั้งใจและสมาธิดีนะพ่อนะพร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งอำเภอเชียงดาว
เรื่องที่สองร้อยลูกปัด
เรื่องที่สามวอเรย์บอล
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าหมีแพนด้า

เวทเลือกเรื่องบ้านของเราครับ
พ่อครับ จริงแล้วพ่อนับถือศาสนาอะไร?

บนบ้านมีไหมก่อนที่ไฟจะไหม้
บนบ้าน ก่อนไฟจะไหม้ก็มีครับ

แล้วตอนที่เราย้ายมาอยู่ที่โรงรถเนี่ยครับ
เห็นมีพระพุทธรูปอยู่สององค์นี่นะ
ร้านเชียงดาวบริจาคให้ครับ
ร้านเชียงดาวบริจาคให้

เรื่องที่จะถามบ้านของเราก็เกี่ยวกับพระพุทธรูปนี่แหละครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่บ้าน
คือพระพุทธรูปปางอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งปางห้ามมาร
ตัวเลือกที่สอง ปางโปรดสัตว์
ตัวเลือกที่สามปางโปรดพุทธมารดา
ตัวเลือกที่สี่ ปางอธิษฐานเพศบรรพชิต
รู้จัก ปางห้ามารอย่างเดียวก็เลยเรียกปางห้ามารนะครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งปางห้ามมารครับ

พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ให้ ไอซ์ครับ

แล้วจะให้แม่ไอซ์ขึ้นมาตอบเรื่องอะไรครับ
เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องก็คือเรื่อง

ทำไมเลือกร้อยลูกปัดให้เมียล่ะครับ
เพราะว่าเมียทำลูกปัด
เป็นอาชีพที่ยังทำอยู่ใช่ไหมฮะ

ขอเชิญแม่ไอซ์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ชาวเขาเผ่าดาราอั้ง

มีเสื้อผ้าของชนเผ่าปะหล่องมาให้ดูด้วยนะครับ

เสื้อคลุมค่ะ เพิ่งออกแบบมาใหม่ๆค่ะ
ของเราเนี่ยมีจุดเด่นยังไงที่บอกว่าพอใส่เสื้อผ้าชุดนี้แล้วเนี่ย

จะมีผ้าถุงค่ะผ้าถุงที่ใส่แล้วกับชุดค่ะ

เสื้อนะครับและที่สำคัญก็คือหมวกเหรอครับแม่

อันนี้ก็เป็นแบบแบบใส่แบบไปในเมืองพวกนี้ค่ะ

ไหนเป็นงานฝีงานมือบ้างแม่ทำที่ทำมืออะ
อันนี้ค่ะ อันนี้งานเย็บมือล้วนๆค่ะ

ค่ะ ปักมือแล้วก็เย็บมือหมดค่ะ

พอตัดเย็บเสร็จแล้วเนี่ยเป็นตัวเสื้อมาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เราถึงจะมาใส่เครื่องประดับตามลวดลายที่บอก

หมุดเงินนะครับ
แล้วก็อันไหนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะปอมอะไรอะฮะ

นี่แบบนี้ก็คือเหมือนเหมือนผู้
ถ้าเกิดว่าเป็นภาคกลางเราก็จะเรียกผู้ นะครับ ค่ะ
เสื้อตัวนี้เอาเสื้อก่อนเนี่ยใช้เวลากี่วัน?

แล้วก็ทรงคุณค่ามากเลย
แต่ยังไม่หมดเท่านี้
เมื่อเราคุยกันถึงลูกปัดแล้วเนี่ยนะครับ
ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่คือลูกปัดขนาดใหญ่
แบบนี้ใช่ไหมที่หนูก็อยู่บ้านหนูก็ร้อยอันนี้ใช่ไหม
เราก็จะมีอุปกรณ์ให้นะครับโดยที่จะมีปอม

ปัดเนี่ยจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ
ร้อยไปในเส้นนี้ก็คือสิบห้าเมตร
ก็คือหน้าที่ของหนูของน้องไอซ์นะครับ
ก็คือต้องร้อยลูกปัดสิบห้าเมตรนะครับ
แล้วพอร้อยเสร็จแล้วเนี่ย
หนูจะต้องเอาลูกปัดมาเสียบไว้ที่นี่
จำนวนทั้งหมดหกเส้น

อยากได้ค่ะ อยากได้ใครมาช่วยครับ
น้องพรนะขอเชิญน้องพรมาเป็นผู้ช่วยครับ

พรเคยร้อยไหม เคยเหรอ เคยค่ะ

กติกาสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็คือ
ให้ร้อยลูกปัดให้มีความยาวสิบห้าเมตร

ภายในเวลา สามนาที

ถ้าทำได้ภายในระยะเวลาที่เรากำหนดครบหกเส้นภายในสามนาทีนะครับ
ถือว่าภารกิจนี้ทำสำเร็จ ขอให้โชคดีนะครับ

สิบห้าเมตรนะครับสิบห้าเมตรนะ
ลูกหนึ่งเส้น
ใครปักลงก่อนบอกด้วยน้องพรน้องพรดึงมา
ดีดีดีใจเย็นใจเย็น
เหลืออีกสี่
เส้นเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม
อีกสี่เส้นเท่านั้นนะฮะ
แทงไปเลย

มาลูกมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยอีกสอง
เส้นแล้วครับเร็ว อีกเส้นเดียวลูกพรพร
ถือไว้ก่อนนะถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน

คิดว่าภารกิจนี้สำเร็จแน่นอนค่ะ
เอาล่ะภารกิจสำเร็จไปแล้ว

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันในช่วงหน้านะครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

วอเล็กบอลและหมีแพนด้า

ทำไมเลือกเรื่องนี้ให้ลูกอะครับ อ่าน้องพรชอบค่ะ เดี๋ยวเราไปพูด

หนูชอบดูวอเล็กบอลเหรอลูก ค่ะ

ทำไมถึงชอบกีฬาประเภทนี้ลูก
มันแบบว่าได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ

เล่นค่ะ หนูชอบนักกีฬา

ที่เวลาเขาตบนี่

เอาล่ะเรื่องวอเล็กบอลนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นักวอเรย์บอลหญิงคนใด
ไม่ใช่ผู้เล่นในตำแหน่ง

หัทยาบำรุงศุกร์

จรัสพรบรรดาศักดิ์

น้องพรเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

จรัสพรบรรดาศักดิ์ครับ

หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ขอเชิญน้องบีมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อำเภอเชียงดาวกับหมีแพนด้า

แสดงว่าพี่เขาก็เลือกถูกใจเราอะสิ

เคยเห็นหมีแพนด้าเปล่า เคยค่ะ ไปกี่ครั้งแล้ว

พวกนก พวกหมีแพนด้าค่ะ

เรื่องหมีแพนด้านะลูก ค่ะ นะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ช่วง มีชื่อไทยว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งขวัญ ตัว

ตัวเลือกที่สามเท
วัน ตัวเลือกที่สี่สำราญ

ตัวเลือกไหนครับ สาม
ตัวเลือกที่สามเทวันครับ

ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวของพ่อเวทกันนะครับ
ว่าจะคว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ภายในเวลาสามนาที